กลับมาในช่วงนี้นะครับเรามาติดตามการคาดการณ์เหรียญทองจากสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
ไฮไลท์อยู่ที่สมาคมกีฬามวยสากลนะครับ

ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าโดยรวมก็พอใจเรื่องการฝึกซ้อม
แล้วก็ตั้งเป้าว่าต้องคว้าเหรียญทองให้ได้
แต่ว่าตามข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยคือสมาคมตั้งเป้าไว้ สองถึงสาม เหรียญทองทั้งชายและหญิงปนกันนะ
แต่ว่าคุณสมชัยบอกว่าก็ไม่อยากกดดันนักกีฬา

แต่ว่าต้องมีเหรียญทองแน่นะครับแล้วก็เชื่อว่ามันก็เป็นงานที่ลำบาก
ส่วนประเด็นสำคัญเรื่องของการตัดสินยอมรับว่ากังวลอยู่บ้าง
แต่ก็ให้ทีมโค้ชหาวิธีในการทำความเข้าใจให้จะแจ้งตามสไตล์การให้คะแนนครับ
สตาฟโค้ชทั้งทั้งทีมหญิงทีมชายก็เห็นตรงกันนะครับว่า
ภูมิภาคนี้แหละ ในเอเชียโอเชียเนียเนี่ยแหละเป็นหินที่สุดแล้วนะครับ
หลุดจากภูมิภาคนี้ออกไปโอลิมปิกก็มีอเมริกากับคิวบาแค่นั้นที่จะเป็นด่านหลักนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถหยิบเหรียญทองโอลิมปิกได้เอเชียนเกมได้เนี่ย
โอลิมปิกเราก็เหนื่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมมั่นใจนะ

ผู้ชายก็ต้องมีนะครับ

ในรุ่นหกสิบสี่กิโลกรัมปีที่แล้วยอมรับว่า

ก็ขอโฟกัสที่การเตรียมสภาพร่างกายของตัวเองให้พร้อมอย่างเต็มที่
ส่วนคนนี้นี่มาแบบเปลี่ยนชื่อด้วยนะ
เห็นแจ้งมาเห็นในเฟซบุ๊คว่าเปลี่ยนจากชัดชัยบุดี
คือใส่เพิ่มเป็นชัดชัยเดชา

บอกว่าขอลบความกดดันตัวเองหลังจากที่สองครั้งที่ผ่านมาในตกรอบแรกนะครับ
แข่งสำคัญคือคาซักสถานรวมถึงอุสเบย์ด้วย
ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์โอลิมปิกที่ข้ามรุ่นมาจาก ห้าสิบสอง กิโลกรัมนะครับ
ส่วนสมาคมอื่นนะครับทางสมาคมกีฬายิงเป้าบิน